มอาเซียนคัพเมื่อวานนี้ที่ไทยชนะสิงคโปร์ สามต่อศูนย์ นะครับ
มีสถิติใหม่ในเรื่องของการทำประตูรวมในรอบแบ่งกลุ่มรวมทั้งอดีศักดรายสอน
ที่ตอนนี้ยิงรวมสถิติแซงหน้ารุ่นพี่อย่างเนติพงศ์ศรีทองอินไปแล้วครับ
โดยเกมสุดท้ายเมื่อวานนี้ชนะสิงคโปร์ไป สามศูนย์ จากพรรษาเหมวิบูลย์นะครับที่มงบอลไปฉลับอีฟรานฟันดี้เข้าประตู
สุประชัยใจเด็ดและปิดท้ายจากอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับทำประตูที่แปดในทัวร์นาเมนต์
โปรแกรมทีมชาติไทยในรอบรองชนะเลิศจะบุกไปเยือนมาเลเซียที่บูกิจจาริว
นัดแรกวันที่หนึ่งธันวาคมจากนั้นจะกลับมาเล่นในบ้านนัดสองวันที่ห้าธันวาคม
และวันนี้นักเตะทีมชาติไทยก็ถูกปล่อยให้พักผ่อนนะครับก่อนจะกลับเข้าแคมป์ทีมชาติอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน
หลังเกมกับสิงคโปร์นะครับก็มีสถิติใหม่
ก็คือการทำประตูหลังจบรอบแบ่งกลุ่มได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์

แซงหน้าของเดิมที่เคยทำไว้เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และ สองพันสี่ นะครับ
ซึ่งทำได้ สิบสาม ประตูจากการลงเล่น สี่ นัดนะครับ
ขณะที่ แปด ประตูของอดิศักดิ์ไกรษรที่ทำได้ในรอบแบ่งกลุ่มครับ
ยังทำลายสถิติของแนวรุกรุ่นพี่อย่างเนติพงศ์ศรีทองอิน
ที่เคยทำไว้มากสุด เจ็ด ลูกใน หนึ่ง ทัวร์นาเมนต์
อดิศักดิ์ก็ยังมีโอกาสที่จะทำประตูเพิ่มได้มากขึ้นนะครับในเกมที่เหลือของทัวร์นาเมนต์ปีนี้ครับ